คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าระดับน้ำในภาคอีสานในหลาย ๆ พื้นที่จะลดลง แต่ว่าความเดือดร้อนของพี่น้องชาวอีสานเนี่ยไม่ได้ลดลงเลยนะคะ ความเดือดร้อนยังมีมาอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งล่าสุดนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณต่ายอรไทยนะคะได้นำทีมศิลปินรุ่นน้องเนี่ยเดินทางไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อนำสิ่งของเครื่องใช้ไปมอบให้กับผู้ประสบภัยกันถึงที่เลยนะคะ
ความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วมยังไม่จางหายไปจากพี่น้องประชาชนในบางพื้นที่บางจังหวัดของภาคอีสานนะคะ
เช่นเดียวกับทานน้ำใจของเหล่าคนบันเทิงที่ยังคงหลั่งไหลไปยังผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเช่นกัน
ล่าสุดนักร้องลูกทุ่งสาวดอกย่าต่ายอรไทยที่เพิ่งจะกลับจากการทัวร์คอนเสิร์ตโซนยุโรปก็นำทีมนักร้องรุ่นน้องร่วมค่ายแกรมมี่โกลด์นะคะ
อย่างเวียงนรมนและลำเพลินวงศกรลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดร้อยเอ็ดสองจุด
นั่นก็คือที่บ้านคุยโพตำบลดอนโองอำเภอโพชัย ซึ่งน้ำเนี่ยท่วมสูง การคมนาคมถูกตัดขาด ต้องนั่งเรือเข้าไปนะคะ
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเรือถึงจะไปถึงนะคะ ซึ่งพอเข้าถึงพื้นที่ทั้งสามคนก็ได้มอบสิ่งของบริจาค พร้อมกับร้องรำทำเพลงกับชาวบ้านกันอย่างสนุกสนานแล้วก็เป็นกันเอง ถือว่าเป็นการ entertain ชาวบ้านให้ผ่อนคลายไปในตัวนะคะ ค่ะ
และอีกจุดก็คือที่โรงเรียนดินดำบัวรองวิทยานะคะตำบลดินดำอำเภอจังหาร ซึ่งทางกลุ่มศิลปินเนี่ยได้นำเอาอุปกรณ์เครื่องเขียนแบบเรียนไปมอบให้ แล้วก็ไม่พลาดค่ะที่จะใช้เสียง
วันนี้เรามามอบของใช้ที่จำเป็นนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮานะคะ
ทางจังหวัดร้อยเอ็ดมากันแบบด่วนๆแต่ว่ามาด้วยความตั้งใจนะคะ
เพราะว่าพี่น้องบ้านเฮาบางส่วนก็ส่งเข้าก็ส่งเข้าไป
ว่าเพิ่นเดือดร้อนอิหยังนะคะเท่าที่หมู่เฮาได้เตรียมกันมานะคะ
ขอบคุณนะคะในทีมงานในหน่วยงานต่างๆนะคะ
ทุกภาคส่วนที่รวมๆกันมาคนละเล็กคนละน้อยนะคะ
มาเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮานะคะ
ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปเร็วๆนะคะ
พี่น้องบ้านเฮาสิได้กลับมาใช้ชีวิตกันอย่างปกติเร็วๆค่ะ
สำหรับสิ่งของเครื่องใช้ที่พี่ตายอรไทยนำไปในครั้งนี้นะคะ
มาจากกิจกรรมเปิดหมวกค่ะ
นำทีมโดยครูสลาแล้วก็พีพีเสดิร์ดนะคะ
ที่ได้มีการร้องเพลงแล้วก็นำเงินบริจาครวบรวม
แล้วนำไปซื้อสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะคะ
โดยพี่ตายอรไทยเป็นคนนำไปมอบให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสาน
คือพี่ตายเนี่ยเพิ่งจะเสร็จสิ้นจากการทัวร์คอนเสิร์ตที่ยุโรป
มาถึงปุ๊บลงพื้นที่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดปั๊บเลยนะคะ
คือศิลปินทุกคนทุกคนเลยต้องบอกว่าทุกคนจริงนะคะ
หลายคนเนี่ยรวมแรงรวมใจกันนะคะ
ส่งสิ่งของเครื่องใช้รวมไปถึงความช่วยเหลือต่าง

นั่นแหละค่ะถึงพี่น้องจะประสบภัยน้ำท่วมอยู่